สำหรับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนครั้งที่ สี่สิบ
ซึ่งจัดขึ้นที่นครหลวงเวียงจันทร์สปปลาวนะครับ
ในการประชุมวันนี้ครับคุณผู้ชม
นอกจากจะมีรัฐมนตรีต่างประเทศในอาเซียนเข้าร่วมประชุมแล้ว
ยังมีรัฐมนตรีต่างประเทศจากอีกหลากหลายประเทศทั่วโลก
โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจมาร่วมพูดคุยด้วยเช่นเดียวกัน
สาระสำคัญและไฮไลท์ในวันนี้เป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันจากรายงานโดยคุณจอมพลดาวสุโขรายงานจากสปปลาวครับ
ในวันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนและรัฐมนตรีจากนานาชาติ

เนื่องในวันสุดท้ายของการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ครั้งที่ สี่สิบเก้า และการประชุมที่เกี่ยวข้องนะครับ
ดูเหมือนว่ารัฐมนตรีต่างประเทศจากหลายชาติ
ก็มีโอกาสได้แสดงท่าทีรวมทั้งแสดงความกังวลในเรื่องต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทะเลจีนใต้ที่มีการถกเถียงกันมาโดยตลอด
รวมทั้งปัญหาในคาบสมุทรเกาหลีด้วยครับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบรรยากาศในการประชุมอาเซียน
ว่าด้วยความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ
ซึ่งมี ยี่สิบหก ประเทศและอีกหนึ่งกลุ่มประเทศเป็นสมาชิก
ซึ่งทุกประเทศจะมีโอกาสแสดงจุดยืนและข้อกังวลต่อหน้าผู้แทนชาติสมาชิกอื่นๆ
ท่ามกลางการคาดการณ์นะครับว่าปัญหาทะเลจีนใต้การก่อการร้าย
รวมถึงความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี รวมทั้งเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์
และการประชุมเอเชียตะวันออกในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศ
ซึ่งแหล่งข่าวทางการทูตเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีโดยระบุนะครับว่าในที่ประชุมเอเชียตะวันออกมีการพูดถึงข้อขัดแย้งทะเลจีนใต้แต่บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยซึ่งทั้งฟิลิปปินส์และจีนก็ตกลงในการแต่งตั้งตัวแทนในการหารือเพื่อแก้ปัญหาแบบทวิภาคี
โดยนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนเปิดเผยหลังจากการออกประชุมเอเชียตะวันออกเพียงสั้นๆนะครับ
ว่าการประชุมมีจุดประสงค์เพื่อสร้างประชาคมเศรษฐกิจเอเชียตะวันออก
และสนับสนุนความร่วมมือระหว่างกัน โดยการประชุมก็ผ่านไปด้วยดี
ขณะที่นายจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็แถลงข่าวเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาว่าสหรัฐหวังที่จะเห็นกระบวนการเจรจา
ซึ่งที่ผ่านมาจีนแสดงเจตจำนงที่จะพูดคุยทวิภาคีกับฟิลิปปินส์
ซึ่งเขาจะเดินทางไปยังฟิลิปปินส์ต่อโดยทันทีนะครับ เพื่อพบกับประธานาธิบดีดูเตอร์เต้

แต่ก็ย้ำท่าทีของสหรัฐนะครับว่าไม่เคยเข้าข้างฝ่ายใด
แต่อาศัยหลักนิติรัฐและกฎหมายเป็นหลัก
นายแครียังกล่าวแสดงความเสียใจต่อเหตุคนร้ายแทงผู้พิการในประเทศญี่ปุ่นด้วย
ขณะที่การหารือทวิภาคีที่น่าสนใจในวันนี้นายจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
หารือกับนายเซอร์กีลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย
ท่ามกลางการจับตาหลังมีรายงานนะครับว่า
รัสเซียสามารถเข้าถึงอีเมลของพรรคเดโมแครตได้
แม้ว่าการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนในครั้งนี้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับ
แต่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคือในวันที่ หกถึงแปด กันยายน
ประเทศลาวก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมสุดยอดอาเซียน

ซึ่งในครั้งนั้นผู้นำจากชาติอาเซียน
รวมทั้งผู้นำจากทั่วโลกจะเดินทางมาที่นครหลวงเวียงจันทร์
เพื่อพูดคุยในประเด็นต่างๆครับ
ผมจอมพลดาวสุโขข่าวเทวรัฐทีวี